ตามความอัปเดตคืบหน้ากันหน่อยดีกว่าด้านหลังเราเลย ระดมล่านักโทษชายหลบหนีจากโรงพยาบาล อืม
เพราะอะไรพาตัวไปรักษา แล้วยังมีโซ่ตรวนอยู่ด้วยแต่หนีออกไป อืม
ตำรวจบอกเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องสอบเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมผิดพลาดแบบนี้ ค่ะ
ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูภาพตาม
เล่าตามนี้ตีสามของ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ตรงตึกศัลยกรรมชาย
ตรงนี้คือโรงพยาบาลพลนะคะที่ขอนแก่นนักโทษชายหลบหนีออกมาด้านหน้าห้องพัก
แล้วเดินวนไปวนมาก่อนตัดสินใจทำยังไงกระโดดลงจากตึกแล้วหนีไปเลยอะ
เอาจริงๆอย่างที่บอกมีโซ่ตรวนคล้องอยู่ด้วยนะทีนี้กล้องวงจรปิดด้านหลังโรงพยาบาลอีก
จับภาพเขาตอนวิ่งหายหลังกระโดดลงไปแล้วทำไงต่อ
วิ่งหายเข้าไปในป่ารกร้างด้านหลังของตึกศัลยกรรมชายอย่างที่บอกค่ะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดไปดูกันต่อที่หน้าบ้านของชาวบ้าน
ตรงนี้เนี่ยบริเวณบ้านของชาวบ้านห่างจากโรงพยาบาลประมาณสักหนึ่งกิโลกว่า
จับภาพแต่มันไกลนิดนึงนะอ่ามันอาจจะมีไอ้ตรงนั้นบังเหมือนหลังคานะคะ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วทีนี้มันจับภาพตอนเขากำลังเดินเลาะตรงริมกำแพง
อย่างที่บอกขายังมีโซ่ตรวนเดินไปไหนใครก็เห็นไหม
เจ้าที่เรือนจำอำเภอพลค่ะให้ข้อมูลว่านักโทษที่หลบหนีคนนี้คือ
นายบัณฑิตดินจันทึกอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
เขาเป็นนักโทษชายคดียาเสพติดค่ะถูกจับตอนนั้นเนี่ยยาบ้า หกพัน เม็ดเลย
เจ้าที่ตำรวจเลยจัดกำลังเจ้าที่ป้องกันปราบปรามชุดสืบสวน
ก็ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเอาอย่างนี้คิดแน่นอนว่า รับแจ้ง นะครับ
น่าจะต้องอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเพราะอะไร
ไม่น่าที่จะไปได้ไกลเพราะโซ่ตรวนมันคล้องขาอยู่
ก็เลยมีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ต้องประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ระมัดระวังหากพบเห็นให้รีบแจ้งเบาะแสทันที
ทีนี้เขาบอกว่ามีชาวบ้านชาวบ้านเจอนักโทษเนี่ยไปสวมกางเกงยีน
เสื้อแขนสั้นสวมหมวกมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ตอนนี้ยังไม่รู้นะเจ้าตัวไปเอามาจากไหนหรือไปขโมยใครมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าไปชาร์จแบตนะคะอยู่บริเวณสาราประชาคมของหมู่บ้าน
โดยกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพเอาไว้ตอนกำลังเดินถือโซ่ตรวนแล้วหนีไปทางทุ่งนา
และมีชาวบ้านบอกอีกนะว่านักโทษคนนี้ไปขโมยตังโม
ขโมยแก้วน้ำของบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
เนี่ยชาวบ้านเขาไปปริ้นต์แบบนี้มาเลยคุณกระดงกระดาษอะ
เพราะอะไรจะเอามาไว้ดูว่าไอ้รูปภัณฑ์สันธารแบบนี้นี่แหละ
ถ้าเจอรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
จนกระทั่งเช้าของวันที่ยี่สิบห้านะคะ
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลยแหละบอกลูกบ้านระวังนักโทษที่หลบหนีนะ
และเอาแบบนี้มาแจกให้ทั้งหมู่บ้านเลยให้ช่วยกันดูนะคะ
โอ้ตอนนั้นแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นชาวบ้านในพื้นที่คุณจะกลัวไหมล่ะ

พอได้ข่าวว่ามีนักโทษหลบหนีไม่รู้จะมีอาวุธไหม
ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าเขาก็กลัวกันหมดนะคะ
ลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ ขึ้นจากห้วยมาเสียบโทรศัพท์สาราหน่อย จ้ะ นี่เด้ ห้วย บ้านนี้บ่บ่ได้บ่ได้คุยเพราะว่าย่าย่าน ย่านนะ ขึ้นจากห้วย ห้วยอยู่ซื่อใด เออ เพิ่นว่าจังไหน หูเลยแม่นว่าว่าผู้นี้เป็นนักโทษ หัวรถหัวโลนนี่ แม่แม่มันใส่ขวดบ่ กายายภาษาเกตแต่ว่าย่างซาซา โอ้แม่นแล้วล่ะ ต้องออกกำลังมาเลยครับออกกำลังมาเลย ย่างซาซา อ้าว
ชาวบ้านก็กลัวกันหมดนะแต่ว่าก็แน่นอนแหละเขาก็เช็ครูปภัณฑ์สันธาร
แล้วก็รู้แหละว่าเดี๋ยวอาจจะเดินไปตรงไหนสักแห่งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
เห็นบอกว่าสามารถควบคุมตัวจับตัวได้แล้ว

นี่คือมีเพิ่งมีรายงานเข้ามาเมื่อสักครู่เหมือนกัน
บอกว่านักโทษที่หนีออกจากโรงพยาบาลพลเนี่ย
สรุปว่าเขาหนีไปซ่อนตัวในโกดังร้าง
ก็ไปควบคุมตัวกลับเรือนจำอำเภอพลทันทีเลยนะคะ ค่ะ นี่
นี่แหละนะคะก็เดี๋ยวความคืบหน้าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต่อกันในข่าวเที่ยงก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ยังบอกว่า
ใครที่เจอตอนนั้นนะมันก็ต้องเร่งไล่ล่าตัว
ยังมีการจะให้รางวัลนำจับตั้งสามหมื่นบาทด้วย
แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวข้อมูลว่าตกลงแล้วไปจับมาได้ยังไง
นะแบบไหนมีชาวบ้านเห็นแล้วไปแจ้งเบาะแสหรืออย่างไร
เดี๋ยวตามกันต่อ เรื่องนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยว เราอัปเดตให้กันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ